แต่อยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์นี้ตั้งแต่ต้น
ภาพนี้ค่ะเป็นภาพที่สารวัตรที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ

ย้อนไปดูเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะก็จะได้ยินเสียงปืนนะคะ สารวัตรที่ก่อเหตุอายุห้าสิบ
เป็นสารวัตรตำรวจสันติบาลนะคะ แล้วก็ข้อมูลล่าสุดก็คือเหมือนกับว่าป่วย
มีอาการป่วยทางจิตนะคะนี่คือจุดที่เกิดเหตุค่ะพิกัดที่เกิดเหตุ
หมู่บ้านมั่นคงซอยจิระมกรย่านสายไหมกรุงเทพนะคะ
คือภาพเมื่อกี้นี้ที่ให้คุณผู้ชมได้ดูไปคือช่วงเวลาบ่ายสองโมงนะคะ
แต่จริงแล้วสารวัตรคนนี้เขายิงปืนตั้งแต่ช่วงสาย
คือชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
จริงแล้วได้ยินเสียงปืนตั้งแต่เก้าโมงเช้าเลยนะพี่อุ๋ย

คือชาวบ้านเขาก็หวาดภาวะเพราะได้ยินเสียงปืนต่อเนื่อง
ชาวบ้านไม่กล้าออกมาซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
บางส่วนที่พาจะหลบอบพยพออกมาได้
เขาก็ค่อยอบพยพออกจากพื้นที่
ทุกคนกลัวลูกหลงค่ะทุกคนกลัวกันมาก
จากการสอบถามข้อมูลจากเพื่อนของผู้ก่อเหตุ

มารับพาไปรักษาอาการจิตเวทหน่อย
พอไปถึงผู้ก่อเหตุคลุ้มคลั่งทะเลาะกับเพื่อน
เอาปืนออกมายิงหลายนัดนะคะ
แต่คล้ายกับว่าเน้นการยิงขึ้นฟ้า
คือยังดีไม่มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้

เจ้าหน้าที่ก็วางแผนกระจายกำลังกันคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป
และประเมินสถานการณ์เป็นระยะระยะเพราะผู้ก่อเหตุยังไม่หยุด
เพราะจะมีเสียงปืนต่อเนื่องอะค่ะ
เดี๋ยวมาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์กันแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้านและผู้นำชุมชนในพื้นที่
เล่าให้ฟังว่า คือจริงๆแล้วตั้งแต่ สี่ทุ่ม สิบสองมีนาคม
ผู้ก่อเหตุเขาโวยวายอยู่หน้าบ้านตัวเองนะคะ
ผู้นำชุมชนเขาแจ้งตำรวจไปแล้วรอบนึง
ตำรวจมาระงับเหตุเหตุการณ์มันก็สงบลง
อันนี้คือสี่ทุ่มสิบสองมีนาคมนะคะ ครับ
ทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้ ผู้ก่อเหตุออกจากบ้านไปซื้อบุหรี่ร้านขายของชำที่อยู่ตรงกันข้ามบ้าน
แล้วก็กลับเข้าบ้านเก็บตัวเงียบเลย
โมงเช้าวันนี้ เพื่อนตำรวจแจ้งรถพยาบาลให้ไปรับผู้ก่อเหตุ
เหมือนกับว่าที่บอกอะค่ะว่าโทรบอกเพื่อนว่ามารับหน่อยให้ไปหาหมอเรื่องป่วยจิตเวช
แต่พอไปถึงเขาคลั่งเลย ไปถึงคลั่งเลยแล้วเอาปืนยิงขึ้นฟ้าเลยค่ะ
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงปืนตั้งแต่เก้าโมงวันนี้นะคะ
แล้วยิงแบบยิงยิงหยุดหยุดสลับเป็นระยะระยะ
เจ้าหน้าที่ผู้นำชุมชนชาวบ้านก็คือก็ต้องเก็บตัวกัน
มีการประกาศนะคะว่าชาวบ้านที่อยู่ใกล้ก็เก็บตัวนะอย่าออกมานะเพื่อความปลอดภัย
โมงวันนี้ตำรวจเริ่มนำกำลังไปปิดล้อมค่ะ
สิบโมงสี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่ทยอยนำชาวบ้านออกจากพื้นที่และประเมินสถานการณ์เป็นระยะระยะ
ซึ่งระหว่างนี้ค่ะที่มิวเล่าไปลำดับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
คือตัวผู้ก่อเหตุเขาก็เก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะเขาอยู่ในบ้าน เขาโยนเสื้อผ้า โยนโน้ตบุ๊ก เทน้ำลงมาจากชั้นสองของบ้าน
ตอนบ่ายผู้ก่อเหตุคลั่งอีกรอบถือปืนมายืนโวยวายหน้าบ้าน และยิงปืนขึ้นฟ้าอีกเป็นสิบนัด
หน่วยอรินทราชไปถึงแล้วก็พยายามจะเข้าควบคุมสถานการณ์
คุณผู้ชมคะมันจะมีบางช่วงที่ผู้บังคับบัญชาของผู้ก่อเหตุเพื่อนตำรวจของผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
พยายามจะ ใช้ โทรโข่ง เกลี้ย กล่อม ให้คุณผู้ชม ย้อนไปดูบรรยากาศ ช่วงนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะไว้ใจ ได้ไว้ใจ ได้เรา ก็ทำงานร่วมกันมา เนาะถึงแม้จะ มาเพิ่งมาอยู่ด้วยกัน
รเดชธรรมสุธีมาบัญชาการเหตุการณ์ด้วยตัวเองนะคะ
คือตำรวจเองที่พยายามจะไปควบคุมสถานการณ์
ก็ยอมรับว่ามันมีประเด็นที่น่ากังวลใจ
เนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุมีปืน
ทีนี้สิ่งที่เขาต้องประเมินกันก่อนที่จะ ประชิดเข้าไปมากกว่านี้

ประเมินก่อนว่าผู้ก่อเหตุมีกระสุนกี่นัด
อันนี้สำคัญมีกระสุนกี่นัด
และต้องให้จบให้เร็วที่สุด

ต้องให้จบได้หมายความว่าควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้นะคะ
เมื่อช่วงเย็นเจ้าหน้าที่นำผู้ป่วยติดเตียง
คนชะลาออกจากพื้นที่ค่ะ
ตัดไฟบ้านผู้ก่อเหตุ

แล้วก็มีแผนใช้แก๊สน้ำตา
ซึ่งสุดท้ายก็คืออย่างที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสุดท้าย
คือตอนแรกเหมือนกับว่าจะใช้แก๊สน้ำตา
แล้วก็ยกเลิกคำสั่งใช้แก๊สน้ำตา

สุดท้ายต้องกลับมาใช้แก๊สน้ำตาจริง
แต่ระหว่างนั้นก่อนที่เจ้าหน้าที่จะใช้แก๊สน้ำตา

ตัวผู้ก่อเหตุที่เก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะ

เขาเปิดเพลงฟังเสียงเพลงนี่ ลอยออกมาจากในบ้าน

พยายามที่จะระงับเหตุและควบคุมตัวผู้ก่อเหตุให้ได้ค่ะ
คือถ้าย้อนไปดูช่วงเช้านะครับที่เขาเริ่มก่อเหตุนะฮะ

คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา
ได้ไปที่ร้านขายอาหารตามสั่ง
ซึ่งเป็นร้านขายของชำด้วยในพื้นที่หมู่บ้านนะฮะ

ออกมายิงปืนตั้งแต่เก้านาฬิกา
ทีแรกก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น

ทางร้านขายอาหารตามสั่งบอกนะครับ
แต่ไม่ได้ออกมาจากบ้านไม่ได้ออกมาทำร้ายใคร

ค่ะ หรือยังไงคือโอ้แต่เหตุการณ์มันระทึกเหลือเกินในหมู่บ้านนี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับ นี่คุณจ๋าแจ่มสีไปคุยด้วยแล้วคนที่มีโอ
ก็คือสามีของแม่ค้าร้านขายอาหารตามสั่งเมื่อสักครู่นี้นะฮะ คือคุณพี่เขาบอกว่าช่วงที่ผู้ชายคนนี้ก่อเหตุยิงปืนไปแล้วเนี่ย
เขาตะโกนมาที่ร้านค่ะเพราะขายอาหารตามสั่งแล้วขายของชำด้วย
ตะโกนมาบอกเอาบุหรี่ซองหนึ่งแบบไหนก็ได้
คุณพี่ที่เป็นพ่อค้าเนี่ยฮะที่ขายของอยู่กับภรรยาก็เลยต้องเดินไป
เอาบุหรี่ไปให้ที่หน้าบ้านพักถามว่ากลัวไหม
ยอมรับว่ากลัวแต่ก็เชื่อว่าเขาคงจะไม่ทำร้ายคนอื่น
ก็เลยเดินเอาบุหรี่ไปให้ซึ่งตอนนั้นสารวัตกาล
ยังถือปืนอยู่ในมือเหมือนเดิมนะฮะ แต่พอยื่นบุหรี่ไปให้ ค่ะ
บุหรี่ให้เขาก็รับบุหรี่แล้วก็วางปืนลง
เราได้ยินเสียงประมาณกี่นัดนะครับ โอ้เป็นระยะระยะครับ น่าจะสิบกว่ามั้ง อืม มีตะโกนอะไรไหมครับ ก็ตะโกนอยู่แต่ จำความไม่ได้
เขาตะโกนสั่งครับ ตะโกนว่ายังไงคะตอนนั้น พี่พี่บุหรี่ซองนึง เที่ยวแรกเที่ยวแรกบอกไม่ ตอนนั้นดูพฤติกรรม
มีครับหมดอืมแล้วเขาว่าไงต่อครับสักพักใหญ่ก็แกก็เดินออกมา
อีกรอบ เขาบุหรี่ซองนึงอะไรก็ได้ ครับ ตอนนั้นจะเดิน
ไปผมก็กลัวเนอะไม่กล้าเดินออก แฟนบอกว่าเดี๋ยวไปเอง
เป็นห่วงเขาก็เลยผมก็เลยเดินไป เพื่อนบ้านให้ข้อมูล
พิ่มเติมค่ะบอกว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเขายิง
ปืนตั้งแต่ช่วงเช้าใช่ไหมคะคือตัวเธอก็ออกมาชะโงกดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พอชะโงกดูเสร็จปุ๊บได้ยินเสียงตะโกนเข้าบ้านไป
เข้าบ้านไปคือตะโกนให้เธอเข้าบ้านเธอก็เอ๊ะใครตะโกน
ผู้ก่อเหตุนั่นแหละตะโกน ใช่ค่ะผู้ก่อเหตุตะโกนให้เข้าบ้านไป อ้าวเหรอ
บอกว่าไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจ
แต่รู้แค่ว่าตัวผู้ก่อเหตุเพิ่งจะมาเช่าบ้านอยู่ตรง
นี้ได้ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ
ปืนก่อนก็เลยวิ่งออกไปดูใคร

เข้าบ้านไป ใครเป็นคนบอก

เขาบอกงั้นแหละ ไปเล อ่าอ่า

เขาก็ตะโกนบอกก็เลยวิ่งเข้าบ้าน
ทีนี้เขาก็ยิงดังดังขึ้นดังขึ้น
วิ่งวิ่งแบบไม่คิดชีวิตวิ่งเข้าบ้าน
ใครมา ไม่มีค่ะไม่มี แล้วเขาเคยมีอาการคลุ้มคลั่งแบบนี้ไหม ไม่มีเลยนี่ครั้งแรกก็ขนาดนี้เลย เรารู้ไหมเนี่ยว่าเขามีปืนเยอะขนาดนั้นมี ไม่มี

รู้ด้วยค่ะเขามาเช่าบ้านอยู่ ส่วนค่ะมีเพื่อน

อุ๋ยค่ะคือเพื่อนบ้านอีกคนบอกว่าได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืน
แต่เก้าโมงเช้าแล้วก็ได้ยิน

เย็นใจเย็นแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกสองครั้ง
แล้วก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะโวยวายกันแล้วหลังจากนั้นทุกอย่างมันก็เงียบ
เพื่อนบ้านทุกคนก็เลยปิดบ้านเก็บตัวอยู่ในบ้าน
แล้วก็พยายามให้แบบให้เงียบที่สุดนะคะ
ตัวผู้ก่อเหตุกับเพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ
แต่ก็ครั้งนี้มันรุนแรงมากทุกคนหวาดกลัวกันมาก
แล้วก็แถวนั้นก็มีคนแก่มีเด็กมีอะไรใช่ไหมคะ
ก็เลยพยายามให้ทุกคนเนี่ยเก็บตัวอยู่ในบ้านไม่ออกมาค่ะ
ตอนแรกได้ยินเสียงปั้งรอบแรกคิดว่าเขาปูกระเบื้องกัน
ก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรพอสักพักหนึ่งได้ยินเสียงพวกตำรวจเขามา
หนูก็เลยเปิดผ้าม่านดูพอเปิดผ้าม่านดูก็เห็นเห็นตำรวจเขาโบกมือว่า
ใจเย็นใจเย็นพี่น้องกันพี่น้องกันแล้วทีนี้ก็ได้ยินเสียงปืนสองที

หนูก็ไม่รู้หนูไม่ได้ออกมาเลย
ถามว่ากลัวไหมมันก็กลัวแหละมันน่ามันน่ากลัวมาอยู่มาอยู่ด้วยกันอย่างนี้ค่ะ

ก็คือตอนนี้ก็จับปืนอยู่ใช่ไหม ใช่ ใช่
พยายามไม่ให้ลูกออกไปไหนเลยตอนนี้คือระแวงไปหมดเลย
ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ฝั่งขวามือของจอภาพที่ดูควบคู่ไปด้วย
นี่คือภาพล่าสุดณขณะนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังตรึงกำลังกันอยู่พร้อมกับหน่วยกู้ภัยด้วยนี่ตรงนี้นะฮะ เป็นยังไงกันแน่นะคุณ
ก็ต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปว่าจะสามารถควบคุมตัวสารวัตกาลได้หรือยังนะครับ

เมื่อช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ตอนที่กำลังพยายามเจรจาให้เขา วางปืนมอบตัวเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจได้นำตัวลูกชายของสารวัตกาลมาช่วยเจรจากับพ่อนะฮะ

แต่ก็ยังไม่เป็นผลนะฮะ คือ
คือทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า
การที่จะพยายามควบคุมตัวตำรวจคลุ้มคลั่งนายนี้นะคะ
จากการตรวจสอบข้อมูลก็คือเหมือนเขาก็มีพฤติกรรมแปลกมาก่อนนะคะ
ผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมแปลกมาก่อน
พอย้ายมาสังกัดตำรวจสันติบาลเนี่ยก็เลยประสานให้เข้ารับการรักษาเกี่ยวกับภาวะทางจิตเวช
คือประเด็นนี้น่าสนใจตรงที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะนะคะ
ว่าทำไมป่วยจิตเวทแล้วยังเป็นตำรวจได้เหรอ
พบตรบอกว่าคือเขาก็มีพฤติกรรมแปลกเคยส่งไปตรวจแล้วอะค่ะ
แต่ก็เหมือนกับว่าเนี่ยสุดท้ายก็มีอาการคลุมคลั่งฟังเสียงผบตรนิดนึงค่ะ เป็นบทเรียนว่าต่อไปเราก็ต้องคงต้องดู การใช้อาวุธปืนของลูกน้องคนที่มีอาการแปลกๆนะครับจะได้ระมัดระวังมากกว่านี้นะครับ อืม ๆ หลังจากนี้จะ จะดำเนินตามขั้นตอนยังไงกับตัว ก็ตอนนี้ก็พยายามจะควบคุมให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อย เอาไปรักษานะครับ